บังเอิญว่าไปตามส่องไอจีมาก็เลยเห็นสาวคนนี้ค่ะ
ตัวแม่แห่งวงการศัลยกรรมค่ะหญิงแย้นนทพรคุณค่ะ
มีส่วนไหนในร่างกายที่เธอยังไม่ได้ศัลยกรรมบ้าง
นั่นน่ะสิหลายคนก็ถามแบบคุณนี่แหละ
ถูกต้องคือผ่านมือหมอมาแล้วทั้งร่าง
ดิฉันใช้คำนี้จู่เธอบอกยังไงรู้ไหม

หน้ามันเก่าแล้วก็เลยอยากขึ้นเขียง
เปลี่ยนลุคแปลงโฉมอีกรอบหนึ่ง
เธอกำลังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล
เพื่อนพ้องในวงการบันเทิงก็เป็นห่วงอย่างที่บอกก็ส่งกำลังใจให้บอกว่าหายเร็ว
เขาบอกว่าหญิงแย้เนี่ยทนเจ็บเก่งมากนะกับเรื่องของการทำศัลยกรรมนะคะ
แต่ก็มีชาวเน็ตไม่น้อยนะที่รู้สึกว่าเฮ้ยหญิงแย้เนี่ยดูจะเสพติดศัลยกรรมมากเกินไปหรือเปล่า
บางคนวิจารณ์บอกว่าตอนนี้หน้าเธอเป็นพลาสติกไปหมดแล้วนะบันเทิงไทยรัฐก็เลยติดต่อไปหาหญิงแย้
เจ้าตัวบอกว่าไปศัลยกรรมก็คือยกคิ้วมาเพิ่งออกจากโรงพยาบาลต้องรออีกประมาณสิบห้าวันนะคะน่าจะหายดี
ส่วนที่คนมองว่าเสพติดเนี่ยเธอบอกว่าทำเพราะว่าเธออยากสวยถ้ามีอะไรไม่พอใจก็ทำอีกค่ะไม่สนค่ะไม่เสพติดค่ะ
คุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องนะคะก็คือเรื่องของการศัลยกรรมที่เมื่อสักครู่นี้เห็นพี่บุ๋มปนัดดานะก็คือว่า
มีออยออกมาเตือนเรื่องของสาวที่เสริมหน้าอกด้วยซิลิโคนผิวทรายเขาพบว่ามีความเสี่ยงเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองจนต้องมีการเรียกคืนหมดค่ะ
เจอแบบนี้ช็อกสิคะเพราะว่าพี่บุ๋มปนัดดาที่เราเห็นกันไปเนี่ยเธอยอมรับกับบันเทิงไทยรัฐว่าเธอเนี่ยเคยทำหน้าอกด้วยซิลิโคนผิวทรายมากว่าสิบปีแล้ว
พี่บุ๋มรู้สึกยังไงแล้วจะทำยังไงต้องคืนไหมคะที่ใส่อยู่ข้างในนะไปฟังเธอกันดูค่ะ
เพื่อจะดูของเนื้อหน้าอกจริงกับเนื้อของซิลิโคนว่ายังดีอยู่ไหมเพื่อความมั่นใจและความปลอดภัยแล้วก็ตรวจให้ว่ามันจะลาม
ไปถึงต่อมน้ำเหลืองหรืออะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพียงแต่ว่าถ้ายังไม่มีปัญหาคุณหมอก็บอกว่าไม่ต้องมานั่งตกออกตกใจยังสามารถใช้ได้ต่อไป
สำหรับใครที่ยังไม่มี ปัญหาอย่าเพิ่งตกอกตกใจแต่ว่าอย่างที่บอกก็คือต้องหมั่นตรวจสอบดูแลความผิดปกติ ของร่างกายตัวเองกันด้วยนะจ๊ะสาวๆ อืม ใช่ค่ะอืมใช่แล้ว